จากครอบครัวของน้องดอมแล้วเดี๋ยวเราพาไปคุยกับอีกครอบครัวหนึ่ง
ก็คือคุณป้าของน้องไตตันน้องไตตันนี่คือเป็นตัวจิ๋วสุดของทีม
น้องเล็กสุดเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอายุสิบเอ็ดปีเท่านั้นเอง
แล้วน้องเนี่ยคุณเขาเคยไปร่วมในโครงการวิ่ง เก้า คนละ เก้า กับพี่ตูนที่แม่สาย
ตอนนั้นเนี่ยยังมีภาพของคุณก้องห้วยไร่คุกเข่าแล้วก็ผูกเชือกรองเท้าให้อยู่เลยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับญาติก็คือคุณป้าของน้องไตตัน
ไตตันชื่อจริงชื่อว่าเด็กชายชะนินวิบูรณรุ่งเรืองนะคะ
อายุ สิบเอ็ด ปีอยู่โรงเรียนอนุบาลแม่สาย
น้องไตตันเนี่ยนะเขาเล่นตำแหน่งกองหน้าเป็นน้องเล็กสุดของทีมเลย
ทีนี้ พอไปคุยกับคุณป้าเนี่ยคุณป้าบอกว่าโอ้ยป้าเนี่ยนะมารอดูการ
ค้นหาน้องไตตันเนี่ยติดตามตั้งแต่โอ้ยยี่สิบเก้ามิถุนายนนี่ก็มาปักหลักรออยู่ตลอดเลย
พอรู้ว่าเจอทั้งสิบสามคนรู้สึกดีใจมาก
ส่วนทางด้านคุณแม่ของน้องไตตันเองก็รู้สึกดีใจเหมือนกัน
ทำให้ตอนนี้ครอบครัวของน้องไตตันกลับมามีกำลังใจมากขึ้น
คือกินได้นอนหลับแล้วก็ยังรออยู่ว่าเมื่อไหร่นะ
ออกมาแล้วจะได้กอดสักทีจะได้หอมกันสักฟอดใหญ่
กรณีของน้องไตตันก่อนหน้านี้ก็มีเป็นกระแสข่าวออกมาเนอะ

หมวกลอยน้ำใช่หมวกของน้องไตตันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ

แต่ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่บอกว่ารู้แล้วว่าน้องอยู่รอดปลอดภัย
แต่ว่าอยากจะให้ออกมาเร็วสักทีครับ
แค่รู้ว่าปลอดภัยแม่ก็สบายใจแล้วนะคะ
ส่วนทางด้านอดีตคุณครูประจำชั้นที่เคยสอนน้องไตตัน
เมื่อตอนที่น้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะ
ก็คือคุณครูจันจิราสุวรรณนุษย์

ครูเนี่ยรักน้องไตตันมากตั้งแต่น้องเริ่มเข้าโรงเรียนเลย
เพราะว่าน้องไตตันเป็นเด็กน่ารัก
แล้วก็นอกจากเรียนดีแล้วเนี่ยนะน้องก็ยังเล่นกีฬาด้วย

ฟุตบอลเนี่ยนะถือว่าเป็นกีฬาที่น้องชอบเป็นชีวิตจิตใจเลย
พอรู้ข่าวว่าไตตันเป็นหนึ่งในทีมหมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำ

แล้วก็ยังเชื่อคุณครูบอกว่ายังไง
ก็คิดว่าน้องต้องปลอดภัยแน่นอน

แล้วพอรู้ว่าโอ้โหเจอน้องแล้วเนี่ย
เอาฟังคุณครูจันจิราพูดถึงน้องไตตันค่ะ

อย่างเช่นฟุตบอลเนี่ยเขาชอบมากที่สุดเลย
เป็นชีวิตจิตใจของเขาตั้งแต่อยู่อนุบาลแล้ว
ถึงเวลาเล่นเขาก็เล่นฝึกซ้อม
จนตัวเองเนี่ยเหนื่อยแล้วก็ยังไม่ยอมหยุด
ก็คือความรักในกีฬาฟุตบอลค่ะ
น้องไตตันเนี่ยเป็นเด็กที่ดีมากเลยนะคะเป็นเด็กที่ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะมีจิตสาธารณะแล้วในฐานะที่ความผูกพันของครูนะคะก็คือลูกศิษย์ทุกคนเนี่ย เมื่อมาอยู่ในโรงเรียนมาอยู่ในอ้อมแขนของเรียนถือว่าเป็นลูกของครูทุกคนเลยเพราะนั้นความผูกพันความรักที่มีให้กันเนี่ยก็มีให้กันตลอดแม้ว่าไม่ใช่ลูก
ว่าเป็นลูกครูรู้สึกตกใจนะคะตกใจมากเลยจนน้ำตาไหลเลยเพราะว่าไตตันเนี่ย เวลาเขาขับจักรยานนะเวลาเขาฝึกซ้อมเสร็จแล้ว
เขาจะขับจักรยานผ่านหน้าบ้านครู
เขาเห็นครูเขาจะเรียกครูว่าคุณครูครับสวัสดีครับ
ทั้งที่บางครั้งครูอยู่ในบ้านเขาก็จะเรียกนะคะ
อันนี้คือความผูกพันบอกว่าเออเด็กคนนี้นะ
ฟังแล้วเป็นเด็กน่ารักจริงเลยนะครับ

ทางโรงเรียนก็เสนอขอให้ครูที่มีจิตอาสาเนี่ย
พอว่างจากคาบสอนแล้วใช่ไหมก็อยากให้เดินทางมาคุยกับญาติญาติ
อาจจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมามาพบปะมาคุย
ให้กำลังใจครอบครัวของน้องทั้งสิบสามคน
กว่าจะสามารถนำน้องออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยนะคะ